คุณผู้ชมครับมีวัยรุ่นซึ่งเป็นเยาวชนอยู่เลย

แต่ไปเจอคู่อริครับขี่รถตามประกบ

หนีไปหนีมาไปชนฟุตบาท

และเหตุการณ์นี้มีกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ครับ
โอ้โห ชนแรงมากเห็นไหมฮะ

แต่หนีด้วยความที่แบบว่าตัวเองก็ตกใจ

แล้วมันก็ไปเบี่ยงซ้ายไปชนฟุตบาท
แล้วมากับเพื่อนแล้วตัวเองไปกระแทกกับป้าย
นาทีนั้นก็คงเหมือนแบบพยายามที่จะหนีคู่อริ

ถูกต้องสุดท้ายเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บหนึ่งครับนะกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นใต้สถานีรถไฟฟ้านะฮะร่างก็กระเด็นไปฟาดกับป้ายสถานีนั่นแหละครับ
ทำให้เขาเสียชีวิตนะฮะอันนี้แถวแถวพระหลโยธินห้าสิบเก้าบางเขนนี่แหละครับ
กรุงเทพนะฮะมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายอายุเพียงสิบหกปีเป็นเยาวชนโอ้โห
แผลตามใบหน้านี้เยอะเหมือนกันนะฮะนอนจมกองเลือดอยู่ห่างไปสิบเมตร
ไปเจอรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนก็ลงคว่ำอยู่
มีคนเจ็บก็คือเพื่อนที่ซ้อนท้ายมาอายุสิบหกปีเท่ากันอันนี้บาดเจ็บ
นะฮะก็นำร่างส่งโรงพยาบาลทั้งสองคนแหละครับตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุ
ก็ไปเจอฟุตบาทมันมีรอยครูดเฉียวชนเป็นทางยาวนะ
เสาป้ายสถานีรถไฟฟ้าตรงนี้ก็เป็นรอยชนอย่างแรงนะร่างของผู้เสียชีวิตก็เสียชีวิตตรงนั้น
กู้ภัยก็นำร่างไปส่งโรงพยาบาลภูมิพลต่อไปชาวบ้านก็ตกอกตกใจ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทีนี้ไปสอบส่วนพยานให้การว่าเห็น
เห็นผู้ตายเนี่ยขี่รถมาแล้วมีเพื่อนซ้อนท้ายมาแต่มีวัยรุ่นสี่คน
เขาใส่หมวกกันน็อกเต็มใบขี่รถจักรยานยนต์มาสองคันอาวุธเต็มมือคือมีมีด
ไล่มาตามประกบแล้วโอ้โหก็อย่างที่บอกว่าเขาต้องหนีตายอะ โอ้โห

นะฮะเขาก็ต้องหนีตายมากับเพื่อนบิดไม่คิดชีวิตเลย
เสียหลักไปชนกับฟุตบาทและร่างไปกระแทกกับป้ายของสถานีรถไฟฟ้าจนเสียชีวิต
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเพราะเป็นต้นเหตุ
ทำให้เขาเสียชีวิตแล้วก็เพื่อนเขาบาดเจ็บด้วยนะครับ

นะคะเพราะว่าเด็กทั้งสองคนก็คือยังไม่บรรลุนิติภาวะกันเลยนะคะ